ดีๆก็หาย ไลน์ไม่
อย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่เพลงนี้ดังมากนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีสองปีก่อนใช่ไหม

ตอนนี้เนี่ยยอดวิวทะลุร้อยห้าสิบล้านวิวแล้วนะคุณผู้ชม

แต่ตอนนี้เพลงนี้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ย้อนฟังเพลงนี้กันอีกสักรอบ
บอกเลยว่าท่อนฮุกเนี่ยฮิตมาก
ก็ทำให้เพลงนี้ฮิตติดหูสุด

ซึ่งที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ

ลูกทุ่งสาวเสียงพินของเราเอ้ยจินตลาภูลลาภ

โชว์ลูกคอเสียงสะอื้น

เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมฟังเปรียบเทียบกันสองเวอร์ชั่นไปเลยจ้า
ถึงได้เดินจากไปไม่บอกกันสักคำ เออเลิศแม่เลิศนะคะ ฉันชอบท่อนเอื้อยอะ อยู่ดีๆก็ เออเป็นยังไงล่ะลูกคอของเอื้อยจินตราของเรา
ต้นฉบับยังร้องยังไงนะเออซึ่งยังไม่หมดเท่า นี้นะแฟน คลับเองนะน่ารักอืม
ชมคลิปนี้แล้วต่างก็ถูกอกถูกใจกดไลค์ให้เพียบเลยแถมยังคอมเมนต์ด้วยว่า
เอ้ยจินร้องไว้ขนาดนี้วันเดอร์เฟรมกำหมัดแนวหนาเออ บางคนก็บอกด้วย ว่า เฮ้ย เออ แซว ค่ะ
ลืมต้นฉบับจริงไปแล้วอะแถมบางคนยังเชียร์ให้เอ้ยจินกับน้องบอนเฟม
มีผลงานร่วมกันอีกด้วยอันนี้น่าสนใจนะพี่แจ๊คนี่ก็เป็น
ใช่สีสันน่ารักของคนในวงการบันเทิงที่เราเอามาฝากกันนะคะซึ่งเราเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นพี่จินเอาเพลงสตริงมาคับเบอร์แบบนี้น่าสนใจมากนะ
ถ้าทั้งสองคนจะโคจรมาเจอกันแล้วมีผลงานร่วมกันนะพี่แจ
แต่ว่าลูกคอนี้นะคะต้องยกเลยค่ะกราบเลยค่ะ